จากการจับกลุ่มตัวฟุกศรีมณีเด้งแล้ว
มันก็มีคำถามตกลงบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย

ก็หน่วยงานเขาก็มาย้ำเรื่องข้อกฎหมายอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย
และตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายามกวาดล้าง

ล่าสุดได้ระดับโกดังเลย

ของกลางเป็นหมื่นชิ้นกอง

บุหรี่ไฟฟ้าพร้อมน้ำยาสำหรับ
เติมสูตรต่างเขามีกลิ่นต่าง

เหรอฮะคือเพิ่มกลิ่นเข้าไป

ประมาณนั้นนอกจากนี้ก็มีปืนบีบีกัน

รายการมูลค่าเป็นล้านค่ะ

ตรวจยึดมาได้จากอาคารพาณิชย์สี่ชั้น

เป็นโกดังสำหรับเก็บสินค้าที่ร่วมกัน

รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะคะบอกว่า
หลังจากที่ตำรวจระดมจับกลุ่ม
แต่เชื่อว่าน่าจะยังมีการลักลอบนำเข้าแล้วก็จำหน่ายอีกเป็นจำนวนมาก
จากพฤติกรรมของผู้บริโภคเองตอนนี้มีความต้องการและมีราคาถูกด้วย
ทั้งเรื่องของตัวที่เป็นบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็น้ำยาเนี่ยหาซื้อได้ทั่วไปตามตลาดนัด

ซึ่งตำรวจบอกว่าต้องขยายผลว่ามีใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการนำเข้าสินค้าเหล่านี้หรือเปล่า
และก็ย้ำหากใครมีบุหรี่ไฟฟ้าในครอบครองถือว่าผิดกฎหมายนะคะ
ว่าผิดกฎหมายนะคะแต่ว่าเห็นกันสูบทั่วไปนะ
พอรวมกันสูบเยอะควันก็เยอะนั่นก็ไฟไหม้นะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาจำหน่ายสินค้าที่คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสั่งห้ามจำหน่ายหรือให้บริการ
ซ่อนเร้น หรือเก็บของที่ยังไม่ผ่านศุลกากร หรือของที่ห้ามนำเข้ามาในราชอาณาจักร
และจำหน่ายสิ่งเทียมอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
เอามาดูโทษกันหน่อย โทษสูงสุดจำคุก สิบ ปี หรือปรับ สี่ เท่าของราคาสินค้า ดีครับ
ตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คนพร้อมของกลางนะคะส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ว่าย้ำนะคะใครที่เป็นคนที่ไปซื้อมาแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนขายนี่ก็ผิดกฎหมาย